เป็นเหตุการณ์ที่เห็นแล้วก็อาจจะตกใจเหมือนกัน
มีชายที่ดูแล้วน่าจะสติไม่สมประกอบนะคะ
เขาแก้ผ้าแล้วก็วิ่งอยู่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งแถบบางรัก
ไม่ได้วิ่งธรรมดาคือในมือเนี่ยเหมือนมีไม้นะคะที่เป็นอาวุธด้วย
ทำให้เกิดการแชร์ต่อไปว่าเอ๊ะเหตุการณ์แบบนี้ควรเกิดขึ้น
ในบริเวณหน้าโรงเรียนที่มีนักเรียนเยอะขนาดนี้ด้วยหรือ
พากันแชร์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ชายคนหนึ่งบ้าคลั่งค่ะ
ไม่สวมใส่เสื้อผ้าถือไม้ไว้ในมือ
เดินอยู่กลางถนนหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
โดยที่ในเหตุการณ์ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอยู่ด้านหน้าสองนายด้วยนะคะ
แต่ว่ากลับไม่ได้ควบคุมตัวชายคนนี้แต่อย่างใดค่ะ
ข้อความเนี่ยเขียนบอกว่าเหตุเกิดที่หน้าโรงเรียนชายแห่งหนึ่ง
เซนลุยสมีผู้ปกครองคนหนึ่งถ่ายคลิปคนบ้าวิ่งแก้ผ้า
ท่าทางจะทำร้ายคนที่สัญจรไปมา
ขณะเดียวกันทางโรงเรียนเลิกพอดี เด็ก สี่พัน คนจะตกอยู่ในอันตรายทันที
ถ้าคนบ้านั่นหันวิ่งเข้าไปในโรงเรียน
แต่คนที่แต่งเครื่องแบบโบกรถพกปืนไม่ทำอะไรเลย
แล้วพวกเราจะฝากความปลอดภัยในชีวิตโดยเฉพาะลูกหลานของเราไว้กับใครดีนะคะ
ขณะที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ สอบถามไปยังพันตำรวจเอกพงศักดิ์ทรัพย์ละออก
ผู้กำกับการสถานีตำรวจยานนาวา เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้น สิบเก้า มกราคม
ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรเรียกกำลังเสริมสายตรวจมาที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็คอยระมัดระวังไม่ให้ชายคนดังกล่าวทำร้ายผู้คนค่ะ
ซึ่งต่อมาญาติของคนที่ปรากฏในคลิปก็คือชายคนนี้เนี่ยนะคะ ก็มารับตัวกลับ
โดยชี้แจงว่าชายคนนี้ขาดยา ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการจัดตำรวจสายตรวจลงพื้นที่เพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ก็เป็นช่วงที่นักเรียนเข้าออกโรงเรียน
อกจากนี้ทีมข่าวก็ยังได้รับการติดต่อมาจากแหล่งข่าว
โดยอ้างว่าเป็นคนที่อาศัยอยู่ในซอยเดียวกันกับชายที่อยู่ในคลิป
เปิดเผยอ้างว่าชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบปีไม่มีบัตรประชาชน
อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านซอยข้างโรงเรียน
โดยที่สภาพบ้านค่ะไม่มีประตูไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้า
แล้วก็มักจะอาละวาดบ้าคลั่งเป็นบางครั้ง และก็แก้ผ้าอยู่ในบ้านเป็นประจำนะคะ
ก็เลยอยากจะวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยรับไปดูแลบำบัดอาการให้ดีขึ้นค่ะ